นายเล่าย่างเมื่อเรียกมาเรียบร้อยแล้วครับนายเล่าย่างก็พาเด็กของเราไป

ทีละคนมีการลวนลามนะครับ แล้วมีการถอดกางเกงในก็ถอดออกหมดเลยนะฮะ

แล้วก็มีการจับแล้วก็มีบางคนก็ถูกล้วง
แล้วก็บางคนก็ถูกเอาขาเข้าไปไป
ไปแบบเหยียบข้างบนนะกระทืบกระทืบกระทืบน่ะ
เขาบอกเขาอ้างว่าแบบเดี๋ยวผีมันจะมาทดสอบเรานะ

และผีจะปลอมแปลงเป็นร่างของนายเล่าย่างมาหาเขา
สิ่งทุกอย่างที่เขากล่าวนี้
ที่จริงแล้วลุงไม่ได้ทำอย่างที่เขาบอก
ถ้าเรียกตามภาษาชาวบ้านนะคะ
เขาก็จะเรียกว่าผีค่ะแต่พวกเราจะเรียกว่าทูตสวรรค์ชั่วค่ะ
ตอนที่เจอเนี่ยอยู่คนเดียวป่ะคะ

ก็ไม่ไกลค่ะ คือกางเต็นท์นอนก็
อยู่ในเต็นต์หรือเปล่า อยู่ในเต็นท์ไหม เนี่ยค่ะ

คือนอนคนละเต็นต์แต่ว่าพอมันมามันก็มาเล่นทั้งสองคนค่ะ
คือมันมาเล่นลงก่อนค่ะ
หนูลืมตาอยู่ใครโผล่เข้ามาในเต็นต์หนู
คือมันไม่เห็นหน้าค่ะแต่ว่าตัวใหญ่กว่าลุง
แล้วก็คือเวลาเราสัมผัสกับมันหรือว่าจับโดนแขนมันนะคะ
คือ มันไม่ได้เหี่ยวๆเหมือนลุงอะ
คือหน้าตาเราไม่สามารถที่จะเห็นได้เพราะว่ามันมืดมาก
เพราะว่าผมของมันมาปิดหน้าหมดค่ะ

ก็ใหญ่ค่ะแขนขาก็ยาวคือเหมือนเป็นคนสูงค่ะ
หัวเป็นผู้หญิงคือแบบว่าผมยาวเหมือนผู้หญิงอะค่ะ

รูปร่างเหมือนผู้ชายค่ะเพราะว่านิ้วมืออะไรคือมันใหญ่หมดค่ะ
มาตีเข่ามาตีท้องก็แค่นั้นค่ะไม่ได้ทำอะไรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังคงตามเรื่องนี้อยู่นะคะ
แล้วก็สิ่งที่เราได้สัมภาษณ์ไปในรายการก่อนหน้านี้นะคะ
ก็ ว่ากันไปว่ากันมาเนี่ยพูดตรงนะคะ
ทีมงานได้รับทราบถึงผลกระทบที่มีแรงกระเพื่อมออกไป
จากทุกทิศทางจากทุกจุดยืนนะคะ
แล้วก็เราก็ยังคงจะพยายามให้เวทีแห่งนี้

เฉพาะเรื่องของคดีเจ็ดคดีในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เท่านั้นนะคะ
แต่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อ
การอ้างที่มาของคำสอน
หรือแม้กระทั่งจุดยืนของกลุ่มสถานะ
ของกลุ่มบุคคลหรือตัวบุคคล
ซึ่งเราเองเนี่ยต้องการให้ทุกคนได้พูดนะคะ
เมื่อวันนั้นเราได้พูดทั้งตกลงแล้วเกี่ยวข้อง
หรือไม่เกี่ยวข้องกันแน่เป็นรัฐธิหรือไม่ได้เป็นรัฐธิกันแน่

แต่ว่าในทางกลับกันแรงกระเพื่อมที่ตอบกลับเข้ามา
หลังจากเทปรายการออกไปเนี่ยก็ชัดเจนนะคะว่า
มีความเห็นต่างอยู่หลายแง่มุม
นั่นชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งที่เกิดขึ้นในรายการก็คือ
เรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนนำมาสู่ข้อกล่าวหาเจ็ดคดีที่เกิดขึ้น
อันนั้นก็มีคำอธิบายชุดใหญ่ชุดหนึ่งจากคน
ซึ่งแม้จะไม่ได้อยู่ในชุดของผู้หญิงสิบคน
แต่ก็บวกเป็นพิเศษอีกห้าก็คือคุณสุภารีอธิบายไว้ในรายการนะคะ
ทีนี้ในส่วนของคดีเนี่ยมีการไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วเรียบร้อย
และคนที่อยู่ในส่วนของคนที่รับรู้เห็นเหตุการณ์
และก็จะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกหลานเพื่อนฝูง
แต่คนที่จับกลุ่มกันเนี่ยเป็นเพื่อนฝูงเป็นลูกเป็นหลาน
นับถือกันแบบเป็นคุณลุงคุณอาคุณน้าคุณป้ากันเนี่ยนะคะ
เขาเห็นอีกมุมหนึ่งซึ่งเป็นคนละมุมกันเลย

วันนี้สี่ท่านจะคุยกันกับดิฉันในรายการนะคะ
ท่านแรกคุณสันติภาพนิมิตกิติคุณ
เป็นคนที่พาผู้เสียหายไปแจ้งความ

ในการรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อน
กับรุ่นน้องรุ่นพี่ของตัวเองที่เป็นผู้หญิง
ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
คุณพิธีวัฒน์กวินยั่งยืน

แต่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์

ทั้งสี่ท่านคือที่ฉันถามก่อนเข้ารายการ
ว่าได้ชมรายการก่อนหน้านี้แล้วนะคะ

คือเรื่องชุดหนึ่งคือสถานะของกลุ่มนะคะ
ความเชื่อที่มาของความเชื่อความศรัทธา

นำไปสู่การแจ้งความดำเนินคดีกัน

ถามว่าเริ่มจากคุณสันติภาพก่อน

เป็นใครเป็นอดีตสมาชิกกลุ่มว่างฝือ
หรือเป็นอดีตศาสนิก

ผมไม่เคยเป็นอดีตสมาชิกของว่างฝือ
และณเวลานี้ความเชื่อของผมคือเชื่อว่า
เราเชื่อในพระเยซูเรารอดโดยพระคุณ

เอาแล้วคุณเข้าไปกับกลุ่มของลุงว่างฝือ

เขาตัดคนอื่นแต่ไม่ได้ตัดผมครับ

ร่วมกิจกรรมพิธีกรรมชุมนุมอะไรของเขาด้วยเหรอ?
ก็อยู่ที่ความเชื่ออยู่ที่การปฏิบัติของตัวเราเอง

ถ้าพูดตามหลักการอย่างแท้จริงนะครับ
เราก็มีอยู่แล้วอย่างชัดเจนนะครับ
อย่างเช่นการให้ข่าวของทางองค์กรที่บอกว่า
การไม่รับประทานเนื้อสัตว์เป็นการสอนผิดเพี้ยนจาก

ผมอยากจะนัดดีเบตกับ

แล้วกับทางกลุ่มที่เขามาพูดในรายการเราล่ะ
ทางกลุ่มที่เขามาพูดในรายการเรา
การเลิกกินเนื้อเป็นสิ่งที่ถูก แต่การล่วงประเวณีในป่าเป็นสิ่งที่ผิดครับ อะเดี๋ยวนี้จะไปโยงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่สถานะตอนนี้ของคุณ
สันติภาพคือไม่เคยอยู่ในกลุ่มนั้น
และเคยอยู่ในกลุ่มของ

เคยอยู่แต่ไม่ได้เชื่อในจุดไม่ได้เชื่อในตัวว่างฝือ

แล้วคุณจะแยกไม่เชื่ออยู่คนเดียวในครอบครัวได้เหรอคะ

เขาไปกันหมดแล้วครอบครัวไม่ได้คุยเหรอคะ
ว่าตกลงพวกเราคือส่วนหนึ่งของกลุ่มว่างฝืนหรือเปล่า
ครอบครัวผมอดีตเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มของทางว่างฝือ

เพราะหนึ่งผมต้องการปกป้องครอบครัวของผม
สองผมต้องการพิสูจน์ว่าสิ่งที่ว่างฝือสอน

เดี๋ยวกลับมาที่คุณพิธีวัฒน์นะคะขอมาที่ทั้งสองท่านเป็นคุณพ่อคุณลูกกัน

เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์และรับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับผู้หญิงเด็กผู้หญิงในนั้น
นะคะทีนี้ คุณสุวัฒนากับคุณโรธ

เพราะฉะนั้นจะได้ถามให้ถูกสถานะ

ก็คือเป็นลักษณะของกลุ่มที่ก่อนหน้านี้เราคุยกับอีกกลุ่มหนึ่ง

จากการเป็นสมาชิกของมูลนิธิ

ที่ฉันใช้คำตามเขาเลยนะคะเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นทั้งสองท่านคุณพ่อกับคุณลูกเนี่ย
ก็เท่ากับว่าเป็นอดีตกลุ่มว่างฝือได้ไหม?

ซึ่งทั้งบ้านทั้งบ้านเป็นสมาชิกของกลุ่มว่างฝือไหมคะ

ค่อนข้างเห็นภาพแล้วว่าตัวเองไม่ได้เชื่อ

เข้าไปแบบกังขาแบบที่คุณสันติภาพเล่าไหม
หรือเราเข้าไปแบบคนที่เชื่อศรัทธาว่าตามเขาเลย
คือเราไปในแบบที่เชื่อแล้วก็ศรัทธา

แต่ครอบครัวนี้คือเข้าไปแบบเชื่อครับผม
แต่พอรู้เหตุการณ์ปุ๊บก็ถอนออกมา
กลายเป็นอดีตสมาชิกกลุ่ม ครับผม
คุณพิธีวัฒน์ค่ะคุณพิธีวัฒน์ตอนนี้สถานะคุณเป็นยังไง?
เหมือนกับทั้งสองท่านครับ เหมือนกับทั้งสองท่าน

ในส่วนของการจะพูดถึงความศรัทธา
การจะกล่าวถึงสิ่งที่เขียนไว้ในคัมภีร์นะคะ
คัมภีร์หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เขียนไว้

ฉันอาจจะมีความรู้น้อยนะคะที่จะถาม

วันนั้นมันก็มีประเด็นที่เขาตั้งข้อสังเกต

คุณคือคนที่พยายามจะช่วงชิงอำนาจความเป็นใหญ่

มาจากลุงว่างฝือที่สมาชิกกลุ่มเขารู้สึกหรือเปล่าคะ?

ถามว่าในกลุ่มมีอะไรให้ช่วงชิงบ้างครับ
ในกลุ่มมีอะไรที่ผมจำเป็นต้องช่วงชิงบ้าง

เพราะว่าณเวลานั้นแม้แต่สิ่งต่างที่เขาพูดถึง

เป็นผู้จัดการโครงการเวียงราชพี
ดูแลโครงการเนื้อที่ถึง ห้าพัน ไร่
ทำกิจการรายได้อะไรทุกอย่างธุรกิจมี

เราไม่ได้อะไรจากกลุ่มกิจกรรมว่างฝือ

ถามว่าวันนี้มีอะไรที่เราจำเป็นต้องช่วงชิง

อายุจะยังเยาวัยหน่อยนะอีกสองคน

รู้สึกไม่พอใจกับผลประโยชน์
ที่ลุงว่างฝือที่สมาชิกเขาเรียกเนี่ยนะคะหรือเปล่า?
ไม่พอใจกับผลประโยชน์ที่เขาได้
ไม่พอใจก่อความยิ่งใหญ่ความศรัทธาที่กลุ่มสมาชิก

ไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นผู้ซัพพอร์ตเขาต่างหาก
เราเป็นคนที่เคยช่วยเหลือเขาด้านการเงินนะฮะ
ทุกอย่างที่เขายืนอยู่ได้เพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้น
คือจุดเริ่มต้นก็คือมาจากผมนี่แหละ

เรื่องทุกอย่างที่เขาเป็นอยู่ก็คือ
เรื่องสิบรถเราก็ให้ไปเรื่อง
สิบลดที่ว่าคือรายได้แล้วก็หักสิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปอ่าค่ะ
ซึ่งโทษนะคะขออนุญาตละลาบละล้วงนะคะ
คือจำนวนเงินของตัวเองที่ให้ไปกับ กลุ่มนี้เท่าไหร่
คือระบุไม่ได้เพราะว่าในสมัยเริ่มแรกนะฮะเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว
รายได้ประมาณหกถึงหกหมื่นถึงหนึ่งแสน อันนี้คือสิ่งที่เราได้ประจำของเราอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ
และ สิบเปอร์เซ็นต์จากรายได้ เราก็ให้นายเล่าย่างไป

คือเราให้เองเพราะว่าด้วยความเชื่อ
คือคริสเตียนทุกคนรู้อยู่แล้วว่า
ลดนะฮะก็คือหนึ่งในสิบของเปอร์เซ็นต์
ก็คือต้องให้ถวายให้กับภารกิจของพระเจ้า

เพราะฉะนั้นคือจำนวนเงินของเราเมื่อรายได้เรามาก

เพราะฉะนั้นไม่ได้มีปัญหาว่าอยากจะแย่งชิงผลประโยชน์ความเป็นใหญ่กัน
ไม่มีเลยเพราะว่าเราออกมาด้วยซ้ำ

เรื่องที่เริ่มต้นขึ้นเนี่ยทั้งสี่ท่าน

แต่สามท่านที่นั่งอยู่รอบดิฉันเนี่ยนะคะ

โดยเรื่องเกิดขึ้นจากการรับรู้ของคุณพิธีวัฒน์เป็นคนแรก

คุณพิธีวัฒน์ไปรู้อะไรมาเริ่มต้น

แต่ว่าพอเหมือนกับตอนที่จะเสร็จกิจกรรมนะครับ

ก็มีเพื่อนผู้เสียหายคนหนึ่ง

มีทั้งการอนาจารย์ครับผม
ตอนนั้นทราบแค่ว่ามีการอนาจารย์

ก็เอาไปปรึกษากับเพื่อนด้วยกันอีกหกเจ็ดคน
เราบอกว่าเราต้องเอาเรื่องนี้คุยกับผู้ใหญ่
แล้วในตอนนั้นเราก็ได้รับทราบ

ที่ถูกกระทำชำเลา
แล้วเราก็ไปถาม สอบถามเป็นส่วนตัวเลย อืมอืม
แล้วเขาก็บอกว่ามีการกระทำชำราวเกิดขึ้นจริง

ต้านกลุ่มเด็กที่รู้เรื่องแล้วมาพูดกับผู้ใหญ่เนี่ยนะ

ตอนนั้นที่ได้รับรู้เท่าที่เล่ามาคือสองคน

เสร็จปุ๊บพอเราได้ยินเรื่องอีกเราก็ไปถาม
แต่ว่าเราถามจากเด็กห้าคนด้วย
แล้วถามจากเด็กที่เป็นเด็กสิบคนด้วย

เด็กที่เล่าให้ฟังอยู่ใน๑๐

แล้วก็ถามเด็กส่วนตัวที่ว่าเข้าในป่าด้วย
อ่าทีนี้ถ้าแบ่งแบบนี้ค่ะ
เท่าที่เราได้ข้อมูลมาจนถึงณวันนี้

มีคนที่เป็นผู้เสียหายกี่คน

คือมันมีอาณาจารย์กับกระทำ

น่าจะสัก

แล้วในกลุ่มที่บวกออกมาอีกห้าคนเนี่ย

ถูกกระทำทั้งอนาจารย์และกระทำ

ครับผมที่ผมรู้มีอยู่

คุณรู้ว่ามีทั้งหมดสี่เนี่ยมันเหลือคนเดียว
แล้วคนนั้นก็ต้องใช่คนที่ออกรายการดิฉันสิ

ผมก็จำเหตุการณ์ได้ไม่ค่อยละเอียดเท่าไ
แต่คือที่จริงแล้วเนี่ยคือมันก็มีเด็กที่ว่าห้าคนเนอะ

เดี๋ยวนะคะมันเป็นสิบแล้วบวกห้าแล้วบวกอีกเหรอ?
เด็กสิบคนถูกคัดเลือกห้าคน

ก็มีเหมือนกับว่ามีบวกพิเศษกรณีพิเศษบวกเข้ามา

ไม่ใช่ห้าคนแต่มันบวกมาเป็นเหมือนเป็นหกคนแล้วใช่ไหม

ไม่ว่าดิฉันก็เริ่มบวกเลขแล้วงงแล้วนะ

เดี๋ยวจะบอกว่านี่คือรอบเดียวกันคือเมื่อปีที่แล้วใช่ไหม

ไม่ทั้งหมดที่ที่ที่คุณพิธีวัฒน์บอกมาทั้งหมดเนี่ย
คือรอบที่แล้วใช่ไหมปีที่แล้วใช่ไหม
ครับปีที่แล้วแต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดไล่ไล่มาทีละคนทีละคนครับ
เพราะมันไม่ใช่ไม่ใช่รอบเดียวของกิจกรรมที่จัดใช่ไหมคุณสันติภาพ

คือเด็กที่บอกห้าคนเนี่ยก็คือว่าจากสิบคนคัดเหลือห้าคน

โดนกันกี่คนผมไม่ทราบ
นะครับแล้วทีนี้คัดผ่านมาห้าคนห้าคนก็โดนอีก

ก็ต้องไปสอบเดี่ยวกับว่างฝือหรือในเล่าย่าง

เดี๋ยวนะแล้วในสิบคนก่อนคัดเหลือห้าเนี่ยในสิบเนี่ยถูกกระทำกี่คน
ต้องถามต้นเรื่องนะครับว่ากี่คน
เพราะผมรู้ว่ามีการโดนแต่ว่าไม่รู้ว่ากี่คน
แต่ทีนี้ที่คุณสิทธิภาพบอกก็คือว่า
ในสิบถูกคัดออกมาเป็นห้า

ซึ่งห้าที่ถูกคัดออกมาจากสิบเนี่ย

ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อคือที่คุณบอกห้าคือห้าที่คัดจากสิบนะ
แล้วมันมีกลุ่มที่มันบวกออกมาจากสิบเดิม
มันมีมากกว่านี้อันนี้คุณรับรู้ไหม
คือจากการที่ออกมาจากสิบเดิมไม่เกี่ยวกับการคัดเลือก
แต่เป็นการจัดกิจกรรมจัดค่ายครอบครัวประจำปี
และนัดให้มีการเข้าไปในป่าเพื่อทำพิธีกรรม
เหมือนไปกลุ่มพิเศษอะ ครับไปเพื่อสารภาพความผิดบาป
ซึ่งในกลุ่มนั้นมีคนโดนกี่คน?
ซึ่งในกลุ่มนั้นมีคนโดนกี่คนนะครับ
เท่าที่ผมทราบและมีการแจ้งความนะครับก็เท่าสามคน
แล้วก็ณเวลานั้นที่มีการเข้าป่าทุกอย่าง
ณเวลานั้นแล้วก็โดนคืนสุดท้าย
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอพักสักครู่เพราะว่าตามเรื่องราวเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ไม่ใช่เหตุที่เกิดเกิดแบบก้ำกึ่งว่าเป็นใครทำ
สิงร่างหรือเป็นอีกร่างเป็นคนละคน
ไม่ใช่แบบนี้เท่านั้นมันมีรูปแบบอื่นด้วยถูกไหม
มันมีรูปแบบอื่นที่สร้างความชัดเจน
จนทำให้มีการไปแจ้งความ
ถูกต้องครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณโรธไม่ได้ลืมคุณ
เดี๋ยวกลับมาคุณก่อนเลยสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดย Camry Hybrid คิดเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้เหนือใคร กลับมาคุยกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะ
ที่พิธีวัฒน์กับโรดรู้เนี่ยนะคะที่เหมือนกับ เพื่อนมาบอก
เพื่อนมาบอกนะคะแล้วก็โดนในหลายลักษณะนะคะ
เอาอย่างนี้คุณโรธค่ะสิ่งที่รู้มาคือ
คนที่โดนโดนแบบไหนบ้าง
คือเขาจะเรียกมันเหมือนกับว่าเป็นข้อสอบ
แล้วในการที่เขาโดนคืออาจจะโดนจับบ้างคลำบ้าง
บางครั้งก็ถูกกระชากมานั่งที่ตักบ้างจูบบ้าง
แล้วมีการนอนทับกันบ้างสิ่งเหล่านี้
เอางี้ก่อนนะคะคือวันนั้นที่ได้ยินเนี่ยมันมีสถานการณ์ก็คือว่า
ตอนที่เข้าไปมันจะเป็นเต็นต์สองอันสองหลัง
แล้วลุงเนี่ยอยู่เต็นต์หนึ่ง
แล้วอย่างวันนี้ที่คุณสุภารีเล่าเนี่ยคุณสุภารีอยู่อีกเต็นต์หนึ่ง
ที่คุณเล่าเนี่ยคือก็เป็นลักษณะแบบนี้ไหมคืออยู่แยกเต็นต์กัน
หรือยังไงเพื่อนเล่าให้ฟังยังไง?
อันนี้คือในกรณีที่อยู่ด้วยกันข้างนอก
คือไม่ได้ทำกันไม่ได้อยู่ในป่าแต่ถ้าอยู่ในป่าก็คือ
เขาก็จะโดนทุบบ้างโดนตีบ้างนะฮะโดนปิดปากบ้าง

เวลาที่อยู่ในป่าเนี่ยคือเป็นลักษณะการตั้งเต็นท์ใช่ไหมคะ
แล้วก็คือก็มีคนเข้ามาในเต็นต์ถูกไหม?

ซึ่งเจ้าตัวคือน้องผู้หญิงเองไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ย
เห็นไหมคะเปิดตาเห็นคนมาในเต็นต์ไหม?
เห็นเพราะว่าในตอนนั้นคือมันตอนกลางคืนนะครับเห็นเพียงแค่มืด
เห็นเพียงแค่เงาสลัวแต่ว่าไม่ได้เห็นชัดเจน

คือ สลัวสลัว ไม่มีแสงไฟ ใช้แค่แสงจันทร์ในป่า ใช่ครับผมครับครับ
ใช่ไหมคะแล้วเห็นว่าเป็นลุงเหรอคะ

ไม่ได้เห็นนะฮะแต่ว่าเขาสัมผัสกายได้ว่ากายเหี่ยวไม่มีฟัน

ครับผมร่างกายเขาเหี่ยวคือเหมือนกับคนแก่

คือที่ไม่มีฟันเนี่ยคือยังไงคะคือมือ
จูบคือจูบครับ
อืมคือสัมผัสจากกายแล้วก็ตอนที่โดนประกบปากนะคะ ครับผม
แล้วทำอะไรอีกเพื่อนที่โดนบอกว่าโดนทำอะไรอีก
ก็โดนทุบบ้างโดนตีบ้าง

คือเขาจะเหมือนกับว่าเป็น

บอกว่ามันเป็นข้อสอบแล้วในการที่ทุบตีคือ
เหมือนกับว่าพยายามพิสูจน์
ความเชื่อของเราและความอดทนของเรา

เวลาทุบตีเนี่ยมีอุปกรณ์ทุบตีหรือใช้มือเนี่ยแหละ
ใช้มืออย่างเดียวครับผมแล้วบางครั้งก็อาจจะใช้ท่อนไม้
ครับ ครับผม ครับผมท่อนไม้ที่ตกตามพื้น เหรอ มีท่อนไม้ด้วยเหรอคะ
ก็จะมาทุบเต็นต์บ้างแล้วก็เข้ามาแล้วก็ค่อยทุบตี
แล้วก็เอาผ้าห่มมาคลุมบ้างพวกนี้ครับ
แล้วลักษณะการทุบตีเนี่ยนะคะที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือเกิดเพราะเหมือนกับทดสอบจิตใจทดสอบศรัทธา
หรือเกิดเพราะไม่ยอมให้กอดจูบรูปคลำ

เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันเข้ามาปุ๊บคือขั้นแรกมันจะมีการมาทุบตีก่อน
แล้วในเล่าย่างนี้เขาจะบอกเสมอว่า
อย่าไปคัดค้านมันนะคือปล่อยปล่อยเลยตามเลยคือ

ใช่ครับผม ครับห้ามห้ามขัดขืน ห้ามขัดขืน คือสั่งไว้อยู่แล้ว
สั่งไว้ก่อนก่อนล่วงหน้าที่จะเข้า
คือมันเป็นกฎเกณฑ์ของการเข้าค่ายตลอดทุกครั้ง
ในเล่าย่างจะบอกว่าหนึ่งนะ ใครที่เข้าไปโดนเนี่ย
ห้ามร้องห้ามข่มขืนห้ามต่อสู้

ครับห้ามต่อสู้ห้ามฉายไฟดูด้วย
ถ้าฉายไฟดูเนี่ยมันจะเอาหน้าไม้เอาธนูยิง
หรือไม่ก็เอาหนังสติ๊กยิงหรือไม่ก็จะเอามีดแทง
ดังนั้นห้ามส่องไฟ ห้ามขัดขืนห้ามร้อง

เวลาไปเนี่ยนะคะเวลาไปเนี่ย
ผู้หญิงที่เข้าไปในป่าที่ว่านี้เนี่ยนะ

ไปทีละสามไปทีละห้าหรือไปทีละคน
พูดถึงสิบคนหรือโดยรวมทั้งหมด
ไม่เหมือนกันเหรอทำไม่เหมือนกันเหรอ
มันไม่ใช่มีเพียงแค่กิจกรรมของผู้หญิงสิบคนเท่านี้
มันยังมีกิจกรรมของครอบครัวไงฮะ
อย่างผมบอกเป็นค่ายของครอบครัวที่ว่า
ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้หญิงผู้ชาย ค่ะ

ทุกคนก็มีส่วนที่จะต้องเข้าป่าด้วยเช่นเดียวกันหมด
งั้นเอากลุ่มสิบคนผู้หญิงก่อนอะ

เข้าไปเนี่ยเรียกเข้าไปทีละคนหรือไปทีละสอง
ทีละคนก็มีทีละสองก็มีแต่ไม่เกินสามคนไม่เกินห้าคน
อย่างมากที่สุดก็คือหนึ่งคนสองคนและสามคน

ที่เพื่อนเล่าให้ฟังเขาถูกกระทำยังไงบ้าง
ก็อันนี้ก็มีผู้เสียหายคนหนึ่งก็เล่าให้ฟังว่า
ก็เหมือนกับว่าลากอีกคนนึงไปนอนในเต็นท์ด้วยไม่ได้
แล้วก็มาลากตัวเองออกไป
แล้วก็ไปมีการประกบปากมีการกอดแบบแน่น
แล้วจนเหมือนกับเหมือนณตอนนั้นเหมือนเขาเล่าว่าเป็นนายเล่าย่างเอง
แล้วต้องเหมือนกับว่าอยู่จนแบบเขาหลับไป
แล้วตัวเองค่อยแอบเปิดซิปแล้วก็ออกมานอนที่เต้นของตัวเอง
แล้วก็ยังมีรายละเอียดเพราะว่าเขาสั่งว่า
มันมีกฎที่ว่าห้ามไม่ให้เล่าแม้แต่ในห้าคนนี้ด้วยกัน
ห้ามเล่าห้ามเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดอะไรบ้าง
ที่แบบว่าหนักแต่ธรรมดาทั่วไปที่ว่า
แบบเบาเล่าได้แล้วก็เล่าให้กับคนรอบข้างได้
แต่ถ้าเหมือนกับว่าเล่าเหมือนกับว่าเรื่องนี้ดังให้ใคร
แล้วเขารู้เนี่ยคือทุกส่วนรู้เนี่ยคือจะต้องกลับมาสอบแก้ใหม่
ตามข่าวก็คือว่าถ้าไปบอกใคร
แล้วโดยตามความเชื่อคือถ้าทูตสวรรค์รู้

คือกลับมาถูกกระทำอีกใช่ไหมคะ

ซึ่งเอางี้ค่ะที่ชัดเลย
เอาแบบตรงไปตรงมานะคะมีเพื่อนที่ถูกกระทำ
ข่มขืนที่เล่าให้เราฟังเองไหม

ฉันถามแบบนี้นะคะเนื่องจากข้อมูลที่ฟังมาเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ
คือตอนที่เขาเล่าว่าคนที่มีความสัมพันธ์เนี่ย
เขาเห็นเลยว่าเป็นใคร

เพราะมันมืดนี่อะดิฉันลองแย้งดูนะคะ
มันมืดนี่ทำไมเขาแน่ใจว่าเป็นใคร

ก็จะมีในป่าใช่ไหมครับ
แต่ว่าในกรณีของผู้เสียหายคนนี้
คือไปที่บ้านเช่าบ้านพัก

ในกรณีของน้องผู้เสียหายอีกคนนึงเนี่ย
ไม่ได้สอบเข้ากรณีของการเข้าป่าแล้ว

พาขึ้นรถแล้วนำไปที่อำเภอท่าพลเลย
ไปก่อการอนาจารย์ที่อำเภอท่าพลเลย

แล้วพอก่อการอนาจารย์เสร็จปุ๊บเนี่ย

เอารถไปเปลี่ยนเอาคันที่ฟิล์มทึบ
ไม่ให้คนข้างในเห็นเอาไปเปลี่ยนให้นายเล่าย่าง
พาเด็กสาวคนนั้นกลับมาสู่ที่ค่ายด้วย

มันไม่ใช่กลางคืนอย่างเดียวมันเป็นทั้งกลางวันด้วย

เด็กเหล่านี้ที่สิบคนนี้ที่เข้าป่า
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ถูกพาไปในขณะที่

คือมีคนหนึ่งที่โดนทั้งในป่า

และคนเดียวกันนี้โดน

ไม่ได้อยู่ในช่วงของการพิธีกรรมทดสอบ

ซาตานมาไล่ล่าแล้ว

ที่นายเล่าย่างจะต้องพาไป

แล้วก็พรุ่งนี้เช้าวันเสาร์
ค่อยพามาคือไปนอนทั้งคืนที่บ้านเช่า

เห็นเป็นตัวเป็นตนเห็นเป็นเนื้อเป็นหนัง
อันนี้คือกรณี และสามารถชี้สถานที่เกิดเหตุได้ด้วย

อันนี้คือหนึ่งกรณีเพราะมันมีคดีหนึ่งที่ไปอยู่ที่สพท่า

เมื่อสักครู่นี้ที่คุณสุวัฒนาจะเล่าว่า

เอาแบบนี้ที่ไม่ได้อยู่ในระหว่างการทดสอบแบบนี้เนี่ย

คือคนหนึ่งเนี่ยคนแรกที่เรารู้น่ะ
ก็คือไปในป่าแต่ไม่ได้มาในนาผี
แต่มาในนามของนายเล่าย่างเลย
คือในระยะต่อรองเลยนะ
มีการต่อลองให้มีการล่วงละเมิดทางเพศ
คือมีการหลับนอนด้วยกันเลยเป็นอันนั้นเลย
แล้วก็ คุยกันต่อรองกันเลย คือคุยกันเลยเหรอ

ต่อรองว่าจะต้องให้นายโลย่าง

คือต่อรองว่าจะให้นายเล่าย่างเนี่ยหลับนอนกับเขา
หรือว่าจะให้ผีเนี่ยมาเล่นงานแทน
พอผู้หญิงคนนี้บอกว่า
ถ้างั้นก็ให้ผีมาเล่นงานแทนแล้วกัน

แล้วก็กลับเข้ามาใหม่
แต่มาในรูปแบบว่าผีปลอมตัวเป็นนายเล่าย่าง

อันนี้ในป่าไหมที่เล่า
ที่ไหน ที่
ที่ค่ายบ้านพักกลุ่มทาง

เขาเรียกไปส่วนตัวที่ในกรณีที่เมื่อกี้
ผมพูดไปว่าเป็นคนต่างหาก

คืออาจไม่ได้อยู่ในจำนวนที่เราคุยกันตามข่าว

เดี๋ยวจะกลับมาย้ำใหม่ทั้งลักษณะแบบนี้ที่บอกว่ามีสองกรณี
กับอีกแบบหนึ่งคือแล้วในป่าดิฉันต้องกลับไปในป่า
เพราะว่าก็มีจำนวนหนึ่งที่บอกว่าเหตุเกิดขึ้นในป่า
มีคนบอกว่าเคยผ่านลักษณะพิธีแบบนั้นมา
แต่ไม่ใช่ลุงว่างฝือที่เขาเรียก
เดี๋ยวเราจะกลับไปในป่าอีกครั้งหนึ่งค่ะสักครู่ค่ะ

จำนวนคนที่ถูกกระทำตามข้อเก่าหาตามกฎหมายแล้ว
เพราะฉะนั้นมีเจ็ดคดีอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้
ว่ามีที่เขาค้อด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ที่ท่าพล

ว่ามีเกิดขึ้นที่สพท่าพลด้วย
เอาใหม่ให้คุณโรธกับคุณพิธีวัฒน์เล่าอีกที

ว่าเวลาไปทำค่ายกันก็คือเช่าบ้านพักกรมทาง

ทีนี้เวลาบอกว่าเข้าไปในป่าเนี่ยดิฉันนึกภาพ
คือที่มาเล่าก่อนอันนี้คือเป็นเต็นต์

เอาเพื่อนที่เรารู้

นอกบ้านพักแต่ในเต็นต์กลางป่าเนี่ย
เพราะคนก่อนหน้านี้เล่าว่าใช่มี

เมื่อสักครู่นี้ที่คุณโรธเล่าเนี่ยคือ
เพื่อนมาเล่าว่าใช่มั่นใจ

แล้วก็สัมผัสพบว่าคนที่มาจูบเขาเนี่ย

ทีนี้เอาให้ชัดอีกทีนะคะ

เพราะมันสองคนพูดไม่ตรงกันถูกไหม
โดนเหมือนกันแต่คนหนึ่งบอกไม่ใช่

มีที่ชัดกว่านี้อีกไหมในป่า

เขาบอกว่าคือที่เขาไม่เห็นคือเขาไม่เห็น
หน้าเฉยแต่ว่าลักษณะรู้ว่าเป็นลุงเพราะว่าคือมาแบบหลังค่อมนิดนึงแล้วมาแบบท่าทางลุง

นี่คือลักษณะของเขาเพราะว่าลักษณะของลุงนี้
ทุกคนรู้อยู่แล้ว มีพูดให้ได้ยินเสียงไหม

คือมันก็จะเห็นเงาอะใช่ไหม ใช่ครับผมเพราะว่า
แสงจันทร์ครับผม คุณพิธีวัฒน์ค่ะ

เพราะว่าในกรณีของผู้เสียหายที่อยู่ในป่าเนี่ย

คือเขาไปทำข้อสอบเนอะแล้ว

นายเล่าย่างกับผู้เสียหาย
คือบอกว่าจะให้ผีทดสอบ

แล้ว อ้าวงั้นอย่างนี้ก็รู้อ้าวก็แสดงตัวเต็มเลยว่า

คือเหมือนกับเจรจาเรื่องนี้เป็นการเจรจา

ไม่ได้แสดงตัวเป็นใครคือแสดงตัวเป็นลุงเลย
ครับผม เจรจากันสองต่อสองเลย

ผีก็ทุบตีเขาจนแบบว่าเหมือนกับว่าเขาหายใจไม่ออก
ก็มานั่งกดมาเอาผ้าห่มกด

ก็น่ากลัวมากแล้วเขาเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด
แล้วทีนี้ลุงก็มาเจรจาว่า

แล้วมันจะมาก็คือเหมือนกับว่า

คือขนาดแค่ตัวเดียวก็เกือบจะตาย

ให้ลุงช่วย ถ้าลุงช่วยเนี่ยคือเหมือนกับว่า

ก็เรื่องมีความสัมพันธ์นี่แหละครับ

ตอนที่คุยเนี่ยก็คือคุยว่าเป็นลุง
ตัวลุงคุยกับเขา คุยกับเขา
ซึ่งสุดท้ายเพื่อนก็ถูกกระทำ

ใช่ครับก็คือเลือกคน

คือคุณลุงอ้างตัวเองว่าตัวเองเป็นผู้ที่ได้รับนิมิตจากพระเจ้า

หรือว่าคุณจะให้ฉันเนี่ยซึ่งเป็นลุงเนี่ย

แล้วผู้หญิงก็คิดว่าขนาดผีมาตัวเดียวมาทุบมาตี
ลุงก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ให้ลุงช่วยสิ
เพราะมนุษย์ด้วยกันสามารถคุยกันได้

แล้วก็คือพอผู้หญิงก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรคือเหมือนกับ

เสร็จปุ๊บลุงก็เลยบอกว่าเนี่ยมันแต่ถ้าให้ผีทำมันจะดีมันจะดีแบบเหมือนกับว่า

ยอมที่จะให้ลุง

อันนี้คือตัวอย่างซึ่งเป็นคนละตัวอย่างกับที่คุณโรธเล่าใช่ไหมคะ
ครับผมแต่ว่าภาพมาประกอบกัน

อันนี้คือเขาจำได้จากรูปร่างลักษณะบุคลิกแล้วก็สัมผัสจากริมฝีปากใช่ไหมคะ
ในขณะที่ที่คุณพิธีวัฒน์เล่าแล้วก็เสริมด้วยคุณสันติภาพคือเป็นอีกหนึ่งคนที่มาแล้วนั่งคุยกันเลย
แสดงตัวว่าเป็นลุงแล้วก็มา คุยกันเลยอ่าใช่ใช่ครับ

ทีนี้เมื่อสักครู่ที่เราเล่าค้างกันไว้ค่ะ
ที่คุณสุวัฒนาเล่าคือมีอีกแบบที่คุณสันติภาพเปิดไว้น่ะ
ก็คือจากพื้นที่ซึ่งเช่าบ้านประชุมกัน

พาไปอีกที่ที่อีกตำบลหนึ่ง อ่า
คือที่เป็นบ้านเช่าของลุงที่ลุงไปเช่าทิ้งเอาไว้
แล้วก็ไปนอนบ่อยตรงนั้น
อันนี้ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้คือคุณพ่อคุณแม่ของผู้เสียหายเนี่ย รู้ รู้

คือแสดงว่าตอนที่พาไปก็เป็นลุงนั่นแหละ

โดยให้เหตุผลว่า
ผีมารซาตานมาไล่ล่าลุง
แล้วเด็กผู้หญิงเหล่านี้จะต้องไปกับลุง
เป็นผู้ติดตามเพราะว่าเด็กคนนี้อยู่ในช่วงที่

งั้นจะต้องไปกับลุงคือหนีซาตาน

ก็เลยขึ้นรถไปอีกพื้นที่หนึ่ง

แล้วน้องคนนี้กลับมาเล่า

แต่หลังจากที่คนเมื่อกี้ที่บอกว่าโดนต่อลองกันอย่างนั้น

เขาถูกลุงกระทำในป่าและเปิดเผยเรื่องออกมา
และลุงมีการพูดถึงชื่อของน้องผู้หญิงคนนี้ด้วย
น้องก็เลยไม่พอใจแล้วก็เลยลุกขึ้นมาเปิดเผยตัวเองขึ้นมา
คือน้องที่ถูกพาไปพื้นที่อื่นเนี่ย
พอมารู้ว่ามีเพื่อนโดนแบบนี้
ตัวเองก็รู้สึกไม่พอใจเลยเปิดเผยเรื่องตัวเอง
มีคลิปเสียงที่ลุงกับน้องผู้หญิงคนนี้คุยกัน
และไปเปิดโปรง ชื่อของตัวเอง ออกมา พาดพิงถึง

คือน้องที่ถูกพาไปพื้นที่อื่นเนี่ยนะคะ

มีการพูดเจรจาหรืออ้างถึงการทำข้อสอบทดสอบจิตใจอะไรไหม
ตรงนี้คือพาไปนอนตรงนั้นในบ้านเช่าตรงนั้น
แล้วก็ลุงก็ทำการข่มขืนเขานะฮะ
โดยที่อ้างเหตุผลแบบเดียวกันนี่แหละ คือจะต้องให้ลุงนะฮะให้ลุง
เพราะว่าน้องผู้หญิงคนนี้ก่อนหน้านี้เขาไปคบผู้ชายเป็นชาวโลกทั่วไป

เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
พอเห็นภาพขอปิดท้ายแบบนี้เนื่องจากเหลือเวลาน้อยแล้วนะคะ

เอางี้จนถึงตอนนี้ค่ะจนถึงตอนนี้คือคุณสันติภาพยืนยันว่าได้ตรวจสอบทั้งหมดแล้ว
ว่านี่ไม่ใช่ขบวนการดิสเครดิตกันภายในขัดแย้งภายในไม่ใช่
ไม่ใช่การดิสเครดิตกันภายในแต่สาเหตุที่ผมเชื่อว่า
หนึ่งในนั้นก็คือผู้ที่กระทำคือนายเล่าย่าง
เพราะว่านายเชนวัดซึ่งเป็นน้องของนายว่างฝือหรือนายเล่าย่างเองเนี่ย
ในคืนที่มีการเข้าป่ากันเนี่ยนายเชนวัดได้ส่องไฟไปที่ใบหน้า
ในขณะที่ซาตานที่อ้างกันว่าเป็นซาตานเนี่ยเขาเห็นว่าเป็นหน้าของพี่ชาย
ใบหน้าของพี่ชายตัวเองเลยก็คือนายเล่าย่างไส้จาง นะครับ
และการที่อ้างว่ามาเหมือนผู้หญิงมีวิกผมใส่มาและมาลวนลาม
แล้วก็มาต่างซึ่งบอกว่ามีวิกผมนะที่บอกว่าเป็นผู้หญิงผมยาวนะครับ
เรื่องนี้ต้องกลับไปถามนายเชนวัดแล้วก็นายวิเชียนเหล่าเท่าด้วยเช่นเดียวกัน
เพราะว่าสองคนนี้เห็นว่าขณะที่ไอ้ตัวซาตานนี้มาเนี่ย
มีการทำวิกผมหลุดด้วย ทำวิกผมหลุดต่อหน้าต่อตาเขาเองด้วย นะครับ
และถามว่าแล้วเรามั่นใจได้อย่างไรว่านายเล่าย่างเป็นผู้ที่กระทำหรือไม่อย่างไร
ก็ให้กลับไปถามนายว่างที่ปิ่นทอง นายเชนวัฒน์ นายวิเชียรลาวเท่าว่า
นายว่างได้กระทำกับน้องผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านทำหรือไม่อย่างไร
เพราะผมมีหลักฐานซึ่งคนเหล่านี้เซ็นรับรองว่า
นายเล่าย่างแทร่จางได้เป็นผู้ที่ลงมือกระทำเอง
หรือแม้แต่หลักฐานที่เรามีเป็นคลิปเสียงต่างๆที่พูดให้ฟัง
ผมเนี่ยเป็นผู้ที่ตัดต่อคลิปเสียงต่าง
ซึ่งผมก็อยากฝากไปทางทนายของนายเล่าย่างแซ่จางว่า
กล้าออกมายืนประชันหลักฐานกันไหม
โดยที่ว่าถ้าคลิปเสียงเหล่านี้ไม่ผ่านการตัดต่อ
อยากจะให้ทนายคนนี้ฉีกใบวิชาชีพตัวเองทิ้งไปเลยครับ
ไม่ต้องเป็นทนายอีกเลยนะครับถ้า กล่าวหากันแบบลอย
กล้าไหมครับสำหรับทนายของนายเล่าย่าง
เพราะฉะนั้นทางนี้มั่นใจในทั้งพยานด้วย
แล้วที่สำคัญคือหลักฐานด้วยถูกไหมคะ

คือมั่นใจในหลักฐานด้วย
ทีนี้พอมันเดินทางมาจนถึงคดีมันใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะ
คือจนถึงตอนนี้เนี่ย คิดว่านะคะคิดว่ามีอีกไหมคนที่ถูกกระทำแต่ไม่ได้เปิดเผย
มีไหมที่ถูกกระทำยังไม่เปิดเผย
มีครับยังมีอยู่ซึ่งผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งน้องน้องสาวของเขาสองคนนะครับ
ซึ่งอยู่กับนายเล่าย่างแทร่จางนะครับ
ซึ่งน้องสาวของเขาเป็นผู้ที่ถูกกระทำและเป็นผู้ที่ออกมาเปิดเผยที่ค่ายว่า
หนังโป๊เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นที่ปาก
และเขายืนยันกับทางกลุ่มน้องๆเองว่าคืนนั้นเขาถูกกระทำถึงสี่ครั้ง
ดังนั้นใครก็อาจจะบอกว่านายเล่าย่างเป็นคนที่แก่แล้วไม่มีแรงในการที่จะกระทำต่างๆนะครับ
ดังนั้นถ้านายเล่าย่างไม่มีแรงที่จะกระทำก็ให้นายเล่าย่างพาตำรวจไปหาซาตานสิครับ
เพราะว่าซาตานนายเล่าย่างสามารถติดต่อนายซาตานได้
เข้าใจค่ะดิฉันเห็นภาพที่เกิดขึ้นเดี๋ยวพิสูจน์กันตามกฎหมายแน่ๆนะคะ
เอาเท่านี้ก่อนอาจจะเชิญมาอีกถ้ามีความคืบหน้ายังไงวันนี้ที่เล่าขอบคุณมากที่เล่าให้ฟังนะคะ

ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมเรายังตามเรื่องนี้กันต่อนะคะแล้วก็ยังเป็นพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นมุมใดของข่าวนี้
เรายังยินดีให้ทุกฝ่ายนะคะได้ใช้เวทีร่วมกันสวัสดีค่ะ